ไม่มีใครให้เปรียบเทียบเพราะว่ามาแรงแซงทางโค้งจริงนะคะ
สำหรับฟิล์มธนพัฒน์หรือว่าบอสวสินนั่นเองค่ะ

ไม่รู้ว่าใครที่จะจ้างงานเนี่ยจะต้องรอคิวกันนานขนาดไหนนะ
กระแสทุกช่องทางของฟิล์มคือดีหมดเลยค่ะ
ต้นสังกัดก็เลยป้อนงานให้แบบโอ้โห
คิวแน่นเอี๊ยดเลยทั้งละครทั้งอีเวนต์

บอกว่าถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอย่างมากเลยค่ะ
หลังจากนี้ตัวเขาพร้อมจะทำงานหนัก

การซื้อบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวค่ะ
ก็อยากเก็บเงินให้รางวัลตัวเองแล้วก็แม่ครับ

ตอนนี้ก็ได้ที่ดินกับเสาเข็มแล้วครับ
แล้วก็กำแพงกับประตู

ก็อยากให้คุณแม่แม่เข้ามาอยู่ได้ด้วย
ดูก่อนดีกว่าว่าแบบไหนดี

หรือว่าเป็นบ้านที่แบบบ้านเดี่ยวที่มันแยกมาเลย
ก็ถ้าคุณแม่คุณแม่เกษียณจากงานแล้ว

เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเวลาได้เจอหน้าเลย

บอกว่าขอให้แบบมีเซ็กซี่กว่านี้ได้ไหมครั้งหน้า
ได้คืบจะเอาศอกสาวพวกเราเนี่ย

ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของสาวหลายคน

หมื่นโป๊ไปแล้วอะไม่ธรรมดานะคะ